ส่วนเรื่องนี้ชาวบ้านก็กลัวอันตรายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
มีเหตุการณ์ที่หญิงสาวคนนึงนะคะเป็นผู้พิการแล้วก็ใช้วิวแชร์
แต่ว่าพกมีดไปหาแฟนในที่ทำงานแฟนเป็นสาวหล่อค่ะ
เธอไปแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะไปทวงสัญญารัก
เพราะว่าแฟนหายออกไปจากบ้านสามวัน
เรื่องนี้เนี่ยคนที่อยู่ในที่ทำงานก็กลัวว่าจะเกิดเหตุไม่ดีขึ้นนะคะ
จนสุดท้ายตำรวจต้องเข้ามาไกล่เกลี่ยค่ะ
นี่คือช่วงเวลาตอนสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งตำรวจภูทรจังหวัดยะโสธรก็ไปในพื้นที่นะคะ
บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงพิการพกมีดปลายแหลม
แล้วก็นั่งวิวแชร์มาวนเวียนอยู่หน้าร้านขายคอมพิวเตอร์
และโรงพิมพ์แห่งหนึ่งริมถนนวิทยาธรรมรงค์
ในเขตเทศบาลเมืองเยอะโสธรเอามีดเล่มนี้ไปด้วยค่ะ
คนในร้านก็หวัดกลัวนะคะกลัวว่าจะเกิดเหตุอันตรายขึ้น
ตำรวจไปถึงนะคะก็พบผู้หญิงคนนี้ค่ะ
อายุประมาณสามสิบปีนั่งวิวแชร์พกมีดปลายแหลมยาวประมาณหนึ่งฟุตเหน็บ
เอาไว้หลังรถ ตำรวจต้องไปยึดมีดไว้ก่อนเลยค่ะ

ผู้หญิงคนนี้ก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้คบกันกับแฟน
แฟนเป็นสาวหล่ออายุประมาณสามสิบหกปีทำงานอยู่ที่ร้านนี้แหละ
คบกันนะคะแล้วแฟนก็อยู่ที่บ้านเธอ
อยู่ด้วยกันมาตลอดเก้าเดือน
แต่หลังเนี่ยแฟนพยายามตีตัวออกห่างมีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้วแฟนหายออกจากบ้านไปสามวันแล้ว
วันนี้ก็เลยมาตามหาที่ทำงานจะมาคุยให้รู้เรื่อง
มีดที่พกมาเนี่ยแค่จะเอามาขู่ไม่ได้ต้องการจะเอามาทำร้ายใครค่ะ
ต้องการให้เขาออกมาคุย
แต่เขาบอกว่าให้หนูกลับไปคุยอยู่ที่บ้าน

ผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อสอบถามไปที่แฟนของเธอ

ไม่พูดอะไรแล้วไม่ก็ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้
แต่ร้องไห้แล้วก็เดินกลับเข้าไปในร้านค่ะ
ตำรวจเนี่ยพยายามพูดคุยทำความเข้าใจนะคะ
กับหญิงสาวผู้พิการคนนั้นซึ่งตอนแรกเนี่ย
ตำรวจบอกก็ยังมีอารมณ์ร้อนยังโมโหที่
มาหาแฟนแล้วแฟนไม่ออกมาพบยืนยันว่าจะอยู่หน้าร้าน
จะรอจนกว่าจะเจอกันแต่สุดท้ายก็เกลี้ยกล่อม
เธออาการสงบลงแล้วก็ยอมเดินทางกลับบ้านไปค่ะ